คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้นสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
มีบ้านเดี่ยวมีทาวน์โฮมมีคอนโดเกิดขึ้นอย่างมากมาย
ส่งผลดีกับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเช่นธุรกิจการตกแต่งบ้านครับ
ทั้งเรื่องของประตูทั้งเรื่องของวงกบก็สามารถขายดีแล้วก็เติบโตตามไปด้วยแน่
โดยโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานล่าสุดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ย้อนไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนธุรกิจนี้เริ่มจากการจ้างโรงงานอื่นผลิตให้ในชื่อแบรนด์บาติก
พอถึงจุดหนึ่งเราขายได้ ดีขึ้น เราเริ่มเราเริ่มมีปัญหาในเรื่องของต้นทุน
พอพอพอเราขายได้แต่เราไม่เป็นผู้ผลิตเองเราควบคุมปัจจัยในเรื่องของต้นทุนไม่ได้
ถูกไหมฮะ แล้วก็ ปัจจัยในด้านการแข่งขันมันก็เริ่มมีสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มตัดสินใจที่ว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำเองอาจจะสะดวกกว่า อะไรอย่างนี้ ก็เลยเริ่มตัดสินใจคุณพ่อคุณอาออกมา
ด้วยกันก็มาลงทุนทำโรงงาน ตัดสินใจทำโรงงาน
หลังจากนั้นไม่นานแบรนด์บาติกเริ่มติดตลาดเป็นที่รู้จักมากขึ้น
จึงขยายโรงงานจากเดิมรับประกอบผลิตอะไหล่จำพวกวงกบประตู
เมื่อต้องขยายธุรกิจอันดับแรกที่ผู้ประกอบการนึกถึงนั่นก็คือแหล่งเงินทุน
เริ่มแรกเราเองตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีเราเราไม่ได้มาจากที่ที่เรามีเงินทุนของเราเองมากนักนะครับ
เราเองก็ก็มีการติดต่อพวกสถาบันการเงินนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นมีธนาคารกรุงเทพ ครับ
แล้วก็เราก็เราก็กู้กู้แบงค์นะครับก็
นอกจากนี้เงินลงทุนยังมีส่วนสำคัญ
เพราะธุรกิจนี้จำเป็นต้องลงทุนซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัยเพิ่มเติม
เพราะนอกจากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ
ยังช่วยเพิ่มกำลังการผลิตได้มากขึ้น
จากเดิมเคยผลิตประตูได้ สี่ร้อย บานต่อวัน
เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บานต่อวัน
ส่วนปัจจัยที่ทำให้แบรนด์บาติกเติบโตในตลาดได้อย่างต่อเนื่องประมาณร้อยละสิบสาม
มาจากคุณภาพของสินค้าที่ประตูทุกบานมีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า สิบ ปี
ไปจนถึงเทคนิคการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
กระบวนการในการผลิต ในการเคลือบบานอย่างเงี้ย

อย่างของถ้าเป็นถ้าเป็นสินค้าในในในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย
แต่ของเราเองก็จะมีความแตกต่าง

เหมือนเราเคลือบเคลือบเคลือบสีรถยนต์อย่างเงี้ย
มันก็จะมีความแตกต่างตรงนี้
ปัจจุบันบาติกขายในประเทศร้อยละ
ที่เหลือส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
และเชื่อว่าการส่งออกไปตลาดอาเซียน

ตามการเติบโตของเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
แนวโน้มอะผมมองว่าตลาดต่างประเทศน่าจะน่าจะโตกว่า
เนื่องจาก ประเทศเพื่อนบ้านเราเองเขา
เขาเพิ่งเปิดประเทศแล้วก็เพิ่งพัฒนาประเทศใช่ไหมครับ
ในการใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นกลุ่ม กลุ่มสินค้าประเภทนี้
ก็จะมีจะมีจะมีความต้องการค่อนข้างเยอะอยู่
ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ สองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่มียอดขาย สองร้อยสิบห้า ล้านบาท
และภายใน ห้า ปีจะต้องมียอดขาย หนึ่งพัน ล้านบาท
เพราะมั่นใจว่าแผนการดำเนินธุรกิจที่วางไว้
เรื่องการใช้นวัตกรรมควบคุมต้นทุน
จะทำให้ธุรกิจขยายตัวได้ตามเป้าหมายแน่นอน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน